ส่วนเรื่องราวนะครับของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
บรรยากาศยามเย็นที่เขามัสซีถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ
นอกจากนักกีฬาแล้วยังมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถ่ายรูปนะครับ
เพราะที่นี่นะครับสามารถที่จะเห็นเมืองชุมพรได้แบบว่า สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ
นอกจากดูวิวแล้วนะครับเราไปดูการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคว้าเหรียญทองไปครองครับ
ที่สนามเทนนิสอบจชุมพร
โดยเป็นการพบกันระหว่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แชมป์เก่าครั้งที่ผ่านมาที่ปีนี้ส่งธนากรยอดเพชรลงแข่งขัน
พบกับพักขพลเทียนชัยพงศ์จากพิจิตร
ผลปรากฏว่าตลอดการแข่งขันทั้งคู่เล่นกันได้อย่างสูสีนะครับ
ก่อนที่จะมาเสมอกัน สามต่อ สาม เกม
ต้องตัดสินในเซตสุดท้ายและเป็นทางด้านของธนกร
เอาชนะไปแบบสุดมัน สี่ต่อสาม คว้าเหรียญทองไปครอง
ป้องกันแชมป์ให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้อีกสมัย
ขณะที่ประเภทซอฟต์เทนนิสหญิงรอบชิงชนะเลิศ
เหรียญทองตกเป็นของเพชรดากรมสุริยศักดิ์
จากสมุทรสาครนะครับที่โชว์ฟอร์มหวดได้อย่างยอดเยี่ยม
เอาชนะทัดดาวบุญเต็งจากนครราชสีมาไป สี่ต่อศูนย์ เกม
คว้าเหรียญทองไปครองนะครับและถือเป็นการป้องกันแชมป์
ให้จังหวัดสมุทรสาครได้อีกสมัย
ไปติดตามเรื่องราวของอนุพงษ์เชิงรำนักมวยปั้ม
ที่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเหมือนธีรศิลป์แดงดา
แต่สุดท้ายแล้วนะครับเขากลายเป็นนักมวยปั้มทีมชาติไทยครับ
ชีวิตของเจ้าหนุ่ยอนุพงศ์เชอรำ
หนุ่มนักมวยปั้มที่สู้ชีวิตตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้

ทำให้เขาต้องมาอยู่กับยายกับน้าที่จังหวัดสุรินทร์

ได้เดินทางออกตามความฝันของตัวเอง

เพื่ออยากจะเรียนที่โรงเรียนกีฬาศรีสะเกด

เหมือนธีรสินแดงดานักฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่มีบ้านเกิดอยู่จังหวัดสุรินทร์ด้วยเช่นกัน
เพราะเนื่องจากในตอนนั้นยังไม่มีโคต้าสำหรับนักฟุตบอล
จนทำให้จำใจต้องเลือกกีฬามวยปั้ม
จึงจะได้เรียนตามความต้องการ
ตอนแรกก็จะไปสมัครฟุตบอลครับ
ธีรสินครับเขาก็อยากเตะฟุตบอลตั้งแต่เด็กน้อยเตะตั้งแต่อนุบาลแล้วครับ
กีฬาเยาวชนครั้งแรกเมื่อสี่ปีก่อน
หนุ่ยสามารถคว้าเหรียญเงินมาได้ทันที
ก่อนที่จะคว้าเหรียญทองได้สามสมัยติดต่อกัน
จนทำให้ก้าวมาติดทีมชาติไทยตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี
แต่แม้เงินที่ได้จากการเล่นมวยปั้ม

แต่ก็ยังเพียงพอที่ทำให้ชีวิตของเจ้าหนุ่ยดีกว่าที่ผ่านมา
ก็ได้พี่เลี้ยงได้อะไรเวลาได้เงินก็จะส่งไปทางบ้านบ้างเหรียญทองจังหวัดศรีสะเกษให้สมาคมให้ แปดพัน บาทครับ ก็อยากเล่นไปเรื่อยๆครับเพราะว่า เล่นมวยปั้มไปจบไปก็จะมีงานทำแบบนี้ครับมีงานการที่ดีทำ เป้าหมายต่อจากนี้ของเจ้าหนุ่ยแม้ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลเหมือนที่ต้องการ
แต่เขาก็มีความสุขและหลงรักกีฬามวยปั้มอย่างเต็มหัวใจ
เพราะเป้าหมายของเขาอยากจะเป็นนักกีฬามวย
ทีมชาติไทยต่อไปให้นานที่สุด
หวังจะสร้างชื่อให้กับทีมชาติไทยในระดับนานาชาติ
ว่าจะสนุกเร้าใจแค่ไหนในการพากเรือพายในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้นะครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ